ไปดูความน่ารักของเรื่องนี้กันด้วยที่อยากจะให้ดูจริง
โอ้โหสุนัขเนี่ยนะเวลามันจะดูน่ารัก
ผมว่าถ้าขามันสั้นมันยิ่งดูน่ารัก
ตัวดุ๊กดิ๊กแต่เวลาขามันสั้น
อุปสรรคสำคัญก็คือการเดินลงจากบันได

เดินลงจากบันไดแบบให้โลกจำต้องทำยังไงไปดูเจ้าหมาตัวนี้ฮะ
โอ๊ยน้องเจ็บ กระดูกกระเดี้ยวเป็นไงคะ

แต่นี่คือการโชว์สเต็ปที่สุดยอดที่สุด
ตีรังกาลาวด็อกฟิกแฟค

โอ้โหแล้วลงมาสิบคะแนนสิบคะแนน
คะแนน ไม่มีหักเลยค่ะ

ขาหักไปแล้วมั้งป่ะเนี่ย

เจ้าของก็คงอยากจะให้เจ้าสุนัขตัวนี้

ไม่ดิฉันว่าสุนัขมันลงเอง
เจ้าของไม่น่าอยากจะให้ลง

แต่เห็นแล้วเนี่ยก็หวาดเสียวแทน

แต่ยังว่าหมาเวลามันขาสั้นเป็นอย่างนี้
มันเป็นอุปสรรคจริงที่มันจะเดินขึ้นบันไดหรือว่าลงบันไดนะ

เป็นบูด็อกแบบขามันจะสั้นอยู่แล้วอะ
แค่เดินยังลำบากเลยจะให้ลงบันไดเหรอ?

เอาสปริงยัดเข้าไปในขามันไหม

สงสารหมาคุณเคยเลี้ยงเฟรนช์บูด็อกไม่ใช่หรอคุณน่าจะเข้าใจนะ
พูดถึงอีกนะหมาก็น่ารักนะ

โอ้ยน่าสงสาร

เอา งี้ เรื่องราวของ สัตว์เนี่ยมันน่ารักอยู่แล้วคุณผู้ชมความ น่ารักของน้องหมาไง